มาต่อกันที่เรื่องของความดี
แล้วก็การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของตำรวจ
เรานำเสนอมาตลอดโดยเฉพาะการปลูกพืชผักต่างในสอนอ

ที่จะนำมาเสนอต่อไปเป็นตำรวจเก็บกู้วัตถุระเบิด

ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการปลูกมะนาว
สร้างรายได้เสริมรวมทั้งน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจ
พอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ด้วยนะคะ
ร้อยตำรวจโทประยงช่วยชูค่ะ
รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะ

เป็นชาวตำบลไซบุรีอำเภอท่าสาราบอกว่า
ประกอบอาชีพรับราชการตำรวจสังกัดกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ
ปรับพื้นที่หลังบ้านค่ะหนึ่งไร่เศษเท่านั้น
และสร้างโรงเรือนขุดบ่อเลี้ยงกบเพิ่มเติมด้วย
ทุกวันก่อนไปทำงานและหลังจากออกเวร
จะมาดูแลต้นมะนาวตัดแต่งกิ่งทำลายวัชพืช
รดน้ำมะนาวแล้วให้อาหารกบ
ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงกบเป็นอาหารสำเร็จรูป
แล้วก็อาหารที่หาได้ตามธรรมชาตินะคะ
ในช่วงตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟล่อแมลง

ผลผลิตที่ได้จะนำไปรับประทานในครอบครัวส่วนหนึ่ง

เงินที่ได้จากการขายมะนาวแล้วก็กบ
จะเก็บ เป็นเงินฝาก เอาไปให้ ลูกๆทั้งสองคน คอยติดตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
และก็มีการปลูกฝังลูกด้วยนะคะ

และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย
ที่สำคัญกิจกรรมนี้

เป็นกิจกรรมที่ใช้ในครอบครัวด้วยก็คือลูกๆ แล้วก็ภรรยามาช่วยดูแลด้วยนะคะฝากไปถึงข้าราชการตำรวจนะคะ บอกว่าให้หันมาใช้ ครับ
พเสริมก็ได้ เหมือนการปลูกมะนาวแบบนี้หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ

ขายก็ได้เป็นรายได้เสริมก็ดีค่ะ ครับ